ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่สุราธานีหน่อยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยคนหมู่บ้านเดียวกันถึงขั้นยิงกันตาย
สืบเนื่องจากเรื่องของรถจักรยานยนต์ ทำไม
เขาเคยยืมกันแล้วก็พอยืมไปขี่แล้ว
คันที่ยืมเข้ามาเนี่ยถูกตำรวจยึดไป

เขายังต้องการคันเก่าของเขาไม่ได้ต้องการคันใหม่

ผู้ที่เสียชีวิตนะครับเสียชีวิตอยู่ที่ถนนในหมู่บ้านสายบ้านควนยอ
สามพัน ตำบลไซขึงอำเภอพระแสงจังหวัดสุราธานีนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายวิจิตรศรีสุริยะวงศ์อายุสี่สิบห้าปีนะครับ
บาดแผลการถูกยิงเนี่ยกระสุนเนี่ยเข้าเป็นจุดๆตามร่างกายสิบกว่าแผลนะฮะ
แล้วมีจักรยานยนต์สีดำคันหนึ่งที่ล้มคว่ำอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ห่างออกไปสักร้อยกว่าเมตรมีปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ปลอกหนึ่ง
ลูกซองมันจะกระจายอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็ที่หน้าบ้านหลังนึงนะครับไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมอีกสิบปลอกนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่านายวิจิตรผู้ตายเขาไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งนะครับ
แล้วก็มีพฤติกรรมเรื่องของการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่
คนที่ยิงนายวิจิตรเสียชีวิตชื่อนายภัยรัฐนะครับ
อายุสี่สิบห้าปี นี่ฮะ นั่งอยู่ที่หน้าบ้าน
ใส่กางเกงตัวเดียวเสื้อไม่ใส่นี่ตำรวจก็มาคุมตัว
ภัยรัฐเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนก่อเหตุจริง ตำรวจก็ถามว่าเอาแล้วไปยิงเขาตายทำไม
ภัยรัฐบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มมาจากก่อนหน้านี้ มีอดีตภรรยาของภัยรัฐนะ
เคยไปยืมจักรยานยนต์ของนายวิจิตรผู้ตายเอาไปขี่ แต่ตอนนั้นน่ะไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ตำรวจสพเวียงสะมายึดจักรยานยนต์คันนั้นไป
ภัยรัฐบอกผมก็ตัดสินใจจบปัญหาซื้อจักรยานยนต์คันใหม่ให้วิจิตร
แต่วิจิตรไม่พอใจบอกอยากได้รถคันเดิม มันก็เลยผิดใจกันเรื่อยมา
ถึงขั้นที่วิจิตเนี่ยเคยบุกมาเผารถกระบะเขาเคยมาเผาทำลายทรัพย์สินในบ้านเขาจนพังเสียหาย
แล้วก็ตามหาเรื่องเรื่อยมา จนกระทั่งเนี่ยช่วงเช้าวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ตอนที่กำลังตัดย่าอยู่นายภัยรัฐบอกว่าตัดย่าอยู่ที่สวนปามข้างบ้าน
อยู่กับลูกสาวอยู่สองขวบ นายวิจิตรผู้ตายขี่จักรยานยนต์มาวนเวียนอีก
ตะโกนถามบอกจะเอาไงจะเอาไงด้วยความที่กลัวว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้น
ก็เลยชักปืนลูกซองที่พกติดตัวอยู่ยิงใส่ไปหนึ่งนัด แล้วก็อุ้มลูกสาวกลับมาที่บ้าน
นี่ฮะจากนั้นเนี่ยก็หยิบปืนเก้ามอมอออกมาด้วย
แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยยังไม่หยุดราวีนะฮะ
สุดท้ายตอนนั้นไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ
ก็เลยสาดกระสุนใส่ไปอีกหลายนัด

ทั้งเก้ามอมอทั้งลูกซองนะฮะ
สุดท้ายนายวิจิตรเนี่ยเสียชีวิตอยู่ริมถนนครับ
ทีนี้ทีมข่าวได้ภาพกล้องวงจรปิดในพื้นที่นะคะที่อำเภอพระแสงเนี่ย
จับนาทีที่นายวิจิตรคนตายอะค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซสีดำของตัวเองผ่านกล้องวงจรปิดไปตอนเจ็ดโมงห้าสิบนาทีช่วงเช้า

ซึ่งเขาขี่รถค่อนข้างเร็วเลยนะคะ
่งหน้าไปที่บ้านของนายภัยรัฐคนก่อเหตุแล้วก็ไปถูกยิงเสียชีวิต
เราส่งเนติชาวนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปบ้านของนายภัยรัฐ
ลักษณะบ้านเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ
ประตูบ้านถูกเปิดทิ้งเอาไว้แต่ว่าข้างในไม่มีใครอยู่
ข้างบ้านที่ผนังมีลักษณะเหมือนรอยไหม้ด้วยนะคะ
จากบ้านผู้ก่อเหตุไปร้อยเมตรเนี่ย
เจอรถกระบะของนายภัยรัฐคนก่อเหตุจอดอยู่
แต่ว่าถูกไฟไหม้จนพังเสียหายทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ
คุณเนติชาวก็ไปที่บ้านพ่อของนายภัยรัฐที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสี่กิโลเมตรนะคะ
ผนังบ้านถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายเหมือนกัน
แม่เลี้ยงของนายภัยรัฐก็เล่าบอกว่า
ไม่รู้จักกับคนตายแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคนตายกับลูกเลี้ยงเนี่ยทะเลาะเรื่องอะไรกัน
คนตายมาจุดไฟเผาบ้าน คนตายมาจุดไฟเผาบ้านเธอ
แล้วก็สวนของสามีเธอแล้วก็จุดไฟเผารถกระบะของภัยรัฐนั่นแหละ
ก็เลยคงจะแค้นมากเลยไปไล่ยิงกันนะคะ
ลูกชายเราก็ไม่รู้ ขาซี่ครั้งนี่ รอรถแล้วก็ ไปพ่อที่บ้านของโซ
แล้วก็มาเฝ้าในบ้านก็ทิ้งแล้วครั้งที่
ซี่ก็คือรถยนต์ไอ้นั่นตาที่รู้เพราะว่า

ไม่ถึงห้านาที ไฟลุกเลย

เมื่อเช้าเนี่ยน้องชายขี่รถออกจากบ้านแม่ก็ห้ามแล้วบอกไม่ต้องออกไปไหนเลยอยู่ที่บ้าน
แต่น้องไม่ฟัง พี่สาวยอมรับว่าน้องเนี่ยเสพยาเสพติด
ก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนเพิ่งถูกจับเองข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดนี่แหละ
ถูกขังอยู่สิบสองวันค่ะแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวออกมา
สำหรับนายภัยรัฐพี่สาวบอกไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะ
แต่รู้ว่าเมื่อประมาณปีก่อนเนี่ย นายภัยรัฐเนี่ยยืมมอเตอร์ไซค์น้องชายแล้วทำหาย

ส่วนที่ญาติอีกฝั่งอ้างว่าน้องไปเผาทำลายทรัพย์สินเนี่ยเธอไม่เชื่อค่ะ อันนี้ใช่ไหม คือถ้าขาดเขา พี่พิการพ่อแม่แก่ อย่างน้อยๆเขาก็เราพึ่งพาเขาได้ น้องชายพี่ถึงจะหลอนหรือยังไงแต่ว่าเขา
ไม่เคยทำร้ายพี่ไม่ทำร้ายคนในครอบครัวไม่ทำร้ายพ่อแม่
ก็จะเป็นห่วงด้วยซ้ำเหมือนพี่เที่ยวเดินอย่างนี้
มันจะมาจูงมันจะคอยจูงมันจะคอยคือยังเป็นห่วงคนในครอบครัว
แล้วเรื่องเรื่องที่ว่ามันจะไปเผารถหรือไปไปชวนเขาทะเลาะอย่างนี้มันจะไม่มีนะ
เพราะมันจริงแล้วก่อนที่จะติดยามันเป็นคนใจเย็นด้วยซ้ำ เบื้องต้นตำรวจสภพระแสงสอบปากคำนายไพรัตน์คนก่อเหตุแล้วก็ยึดปืนที่ก่อเหตุด้วยนะคะเป็นปืนลูกซองหนึ่งกระบอกปืนสั้นอีกหนึ่งกระบอกแจ้งสองข้อหานะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตตอนนี้ส่งตัวดำเนินคดีแล้วค่ะ